แต่ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงเนี่ยอยู่ข้างบนคุณผู้ชมทางเหนือ
เชียงใหม่ยังคงประสบกับปัญหาหมอกควันอยู่นะคะ
แล้วทุกคนยอมรับถือใจจริงนะ
เขาฝ่าหมอกควันไปเลือกตั้งกันนะครับ
ไปพูดคุยถึงบรรยากาศเลือกตั้งที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
กับนายเจตนาเมืองลือนะคะ

ครับ ครับ สวัสดีครับคุณมิ้นและอ่าคุณอะไรอีก
ทัศนัยครับผม คุณทัศนัยครับผมครับผมสวัสดีครับผม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะสภาพอากาศถามก่อนเลย
วันนี้จังหวัดเชียงใหม่ประสบภาวะกิจวิกฤตหมอกควันมาเป็นวันที่
หลังจากที่ อากาศดีไปพักหนึ่งนะครับผม
จากว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นเป็นแอ่งกระทะนะครับ
เป็นชายภูมิที่เป็นแอ่งกระทะ
ดูจากเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษเนี่ย
สีแดงทั้งหมดเลยครับสภาพอากาศก็อยู่ในที่มีฝน
คุณภาพอากาศอยู่ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
คิว ไอ ดัชนีชี้วัดคุณภาพอากาศจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ขณะนี้นะครับ ครับ

ก็ติดอันดับ top one ของโลกอะครับ

บรรยากาศที่มันเป็นแบบนี้
มันได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์
เขาไม่ออกมาหรือมันบางตาหรือมันยังไงบ้างไหมฮะ
เท่าที่ผมออกตะเวนเก็บภาพเมื่อช่วงเช้านะครับ
ไปจุดแรกก็ไปที่หอประชุมสาราอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งเป็นจุดที่นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย

ปรากฏว่านักศึกษาเขาไม่ท้อถอยนะครับ
ในเรื่องนี้นะครับเขามากันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ

มารอลงคะแนนใช้สิทธิ์กันนะครับ
ก็จนถึงขณะนี้ก็ยังทยอยกันมาก็ยังไม่หมดนะครับ
คาดว่าก็ก่อนเหลืออีกเวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าน่าจะมาใช้สิทธิ์กันครบกันนะครับผม
ส่วนบรรยากาศตาม หน่วยเลือกตั้งต่างๆนะครับ ผู้สูงอายุคนชราก็ต่างก็
ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นนะครับ

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทางรัฐบาลนะครับ
ก็ขอให้มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
นะครับเพราะเนื่องจากว่าเชียงใหม่นี่ไม่เหมือนกรุงเทพนะครับเขาโดนมาทุกปีนะครับเรื่องฝุ่นนะครับ

ใช่มันนอกจากว่าจังหวัดเชียงใหม่เราจะหยุดเผามีการควบคุมไม่ให้เผาป่า
แต่ปรากฏว่าก็มีกระแสลมนะครับก็เอาลมจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศจังหวัดข้างเคียง
พัดเข้ามาเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นแอ่งกระทะนะฮะ

แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่อำเภอสารพีก็มีคุณลุงคนหนึ่งนะก็
มีสติไม่ค่อยสมประกอบนะครับแล้วก็เข้าไปหน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็ไปฉีกบัตรหนึ่งใบนะครับทางเจ้าที่ตำรวจ
สถานีตำรวจภูทรอำเภอสารพีก็มีการจับกลุ่มได้
ที่หน่วยเลือกตั้งที่สามหมู่ที่สามตำบลดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่คร
ส่วนภาพรวมในอำเภออื่นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับผม
ถึงแม้จะมีผลกระทบเรื่องของฝุ่นควันก็ดี

มันตรงกับบัตรประชาชนหรือเปล่ามีคนไปแอบอ้างเป็นคนนั้นคนนี้หรือเปล่า
อันนี้เราเข้มงวดในพื้นที่แค่ไหนฮะ
ผมได้สอบถามพันธุ์ตำรวจเอกพลตำรวจตรีนะครับพิเชษจีรนันติสินนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ท่านก็ได้มีการกำชับในเรื่องนี้กับเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
ก็ใช้วิธีการสังเกตกันนะครับส่วนมากก็ไม่มีปัญหาในเรื่องนี้ครับ
ทางทางประชาชนตอนที่เราตรวจสอบรายชื่อเสร็จนะฮะเราก็นำบัตรประชาชนนะครับไปไปขอขอแลกบัตรเลือกตั้งนะฮะ ทาง ครับ
เขาก็ให้แง้มเปิดดูหน้านิดนึงนะครับเปิดดูหน้าเสร็จแล้วเขาขออนุญาตให้ปิดได้นะครับ
มันก็ถือว่าไม่ธรรมดาถนนในตัวเมืองเชียงใหม่นี่ก็เต็มไปด้วยฝุ่นนะครับ ครับผม ครับ
ประชาชนบางคนต้องเปิดเปิดไฟด้วยครับ
ผมครับผม ค่ะ ขอบคุณคุณเจตนาเมืองลือมากนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็
รายงานสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่มา
ต้องบอกว่าแม้ฝุ่นควันจะหนักหนาสาหัสพุ่งขึ้นไปที่สามร้อยกว่าแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่จะให้ประชาชนออกมากำหนดอนาคตของตัวเองกัน
เออนะฮะคุณผู้ชมฝุ่นมันเยอะขนาดนี้มันหายใจลำบากนะ
ใช่มันหายใจไม่ได้ มันหายใจไม่ได้แต่ก็ต้องเน้นย้ำเรื่องของการตรวจสอบบุคคลด้วย
ว่าใบหน้าเขาตรงกับบัตรประชาชนที่เขาเอาไปใช้สิทธิ์หรือเปล่า
เพราะทุกคนจะใส่แมสกันหมดเลย นะครับคุณผู้ชม ใช่แล้ว